ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ข้าว ใส่ ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ข่าวใส่ ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
ตันตรงนั้นมีการทำรถไฟฟ้าอยู่ด้วยไงคะ

ตกแทบจะทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้

ต้นไม้โค้นกันหมดเลยเนาะเห็นแต่ละคนบ้านโค้นกัน

เขาบอกเดี๋ยวจะมีอีกครั้งหนึ่งนะฮะพายุอย่างนี้

ใช่มันหน้าฝนเต็มตัวแต่มันมีพายุเข้าด้วยหรือเปล่าช่วงนี้
ก็คือเป็นหน้าฝนก็คือต้องมีฝนตกอะแหละ

เธอ น้ำท่วมแบบ ก็หน้าฝนก็ต้อง

นึกว่าจะเข้าไม่ถึงบ้านแล้วตอนกลับค่ะ

ไทยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันหกร้อยสามสิบหก รายด้วยกันค่ะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ราย อยู่ในเรือนจำ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า ราย
หายป่วยเพิ่ม สองพันสองร้อยหกสิบแปด ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบห้า รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม เจ็ดร้อยสาม ราย
ทางด้านร้อยตำรวจโทพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานคร
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
โดยระบุบอกว่าจากการสอบสวนโรคแล้วก็ตรวจหาเชิงรุก
พบกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อใหม่อีกห้าคลัสเตอร์ค่ะ
ทำให้ตอนนี้มีสามสิบสี่คลัสเตอร์กระจายอยู่ในยี่สิบเขต
ซึ่งก็มีดังนี้นะคะ ห้าคลัสเตอร์ที่พบใหม่
มีตลาดบางกะปิโกดังสินค้าให้เช่าในเขตบังซื้อ
โรงงานน้ำแข็งในเขตจตุจักรแคมป์คนงานก่อสร้าง
ในเขตบางคอแหลมแล้วก็ดอนเมือง
คลัสเตอร์ที่เฝ้าระวังสูงสุดในพื้นที่เขตดินแดง
ราชเทวี หลักสี่ ดุสิต ป้อมปราบศัตรูพ่าย คลองเตย บางรัก
สาธรณ์พระนครประเวศบางกอกน้อยห้วยขวางแล้วก็บางเขน
ส่วนสี่คลัสเตอร์ที่เฝ้าระวังในพื้นที่เขตวัฒนา
สวนหลวงจตุจักรแล้วก็ราชเทวี
คลัสเตอร์ที่มีแนวโน้มควบคุมการระบาดได้
อันนี้เป็นในพื้นที่เขตทวีวัฒนานะคะปทุมวันสาธรป้อมปราบศัตรูไพร่สัมพันธวงศ์
จตุจักรลาดพร้าวแล้วก็สวนหลวง
ทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือทุกคนเจ้าของกิจการร้านค้าบริษัทต่างตลาดแล้วก็ชุมชน
ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดด้วย
เพื่อให้สถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นกลับมาได้โดยเร็ว
แก่นักท่องเที่ยวจากภายนอกอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งนักเดินทางทั้งเหล่านี้เนี่ย
หรือว่านักเดินทางจากกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงโควิดต่ำ
โดยการผ่อนคลายมาตรการนี้เนี่ยนะคะก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์สิบสี่วันนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งวัคซีนที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก
ส่วนรายชื่อประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำคาดว่าเขาจะมีการเปิดเผยเร็วนี้
เขาจะมีวิธีการคำนวณว่าจำนวนต่อประชากรต้องมีจำนวนเท่าไหร่
ถึงจะแบบว่าเรียกว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ

อย่างที่เราถ้าสมมุติใครติดตามมาว่าเราจะไปญี่ปุ่นเนี่ย
ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าเขาก็บอกว่าประเทศไทยของเรายังค่อนข้างจะเป็นความเสี่ยงสูงอยู่
มีหลายประเทศที่แบบว่าญี่ปุ่นเขาก็ไม่ให้เข้าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
พม่าเนี่ยเขาบอกว่าทะลุแสนหกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แสนหกไปแล้วก็ต้องดูตั้งแต่กัมพูชาอินโดนีเซีย
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้แม้กระทั่งทางมาเลเซียเขาบอกโอเคละ
รัฐบาลบอกเอกชนทุกคนมีสิทธิ์เอาวัคซีนเข้ามาช่วยได้เลยเต็มที่แล้ว
ด้วยก็เหมือนกันตอนนี้จีนจีนเนี่ยมันยอดมันปิดไปที่เก้าหมื่นกว่าก็จริง
แต่วันนี้เขาบอกจีนเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นอีกสิ่งอีกหนึ่งความหวังก็คือตอนนี้เขากำลังพัฒนาว่าโอเคละ
ไวรัสกายพันธุ์เราจะเห็นว่ามันมีสายพันธุ์กลายพันธุ์เยอะแยะ
มันจะต้องรอวัคซีนที่เขากำลังคิดค้นอันใหม่
ที่มันจะต้านได้ทุกสายพันธุ์เนี่ยแหละ

นั่นน่ะสิส่วนยาก็เขาก็พูดถึงกันเยอะนะคะ
ว่าจะมียาที่แบบว่าจะช่วยเรื่องของโควิดสิบเก้าได้ไหม

ก็คือเป็นยาลักษณะเหมือนเป็นแบบเป็นผงค่ะ

แต่มันจะช่วยให้การฟื้นฟูของร่างกายเนี่ย

มันก็เหมือนกับไอ้ที่เขาบอกว่าของเราฟ้าทลายโจร

กับคนไม่ได้กินฟ้าทลายโจรถูกต้องไหม

แต่แต่ต้องไม่ใช่หมายความว่าต้องไปกินแบบว่า

คือแล้วก็คือเขาคือคือ
คือบางคนไปกินไปไปฟังอยู่

เพราะมันมีประเด็นไปถึงเรื่องของไต

ก็อาจจะต้องแบบป่วยอะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยกินอย่างนี้นะฮะ
ต้องมีไข้ต้องเริ่มมีอาการก่อนถูกต้องไหม

คำถามตอนนี้คือวัคซีนเป็นประเด็นหลัก
ที่หลายคนพูดถึงนะฮะว่า
ซึ่งวันนี้นายกเขาย้ำเลยฮะสามช่องทาง

อย่างที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรเขาบอก
ถ้าคุณอายุมากกว่าเจ็ดสิบคุณเดินมาได้
วันละร้อยคิวเขาจะมีให้ตอนหกโมงครึ่ง

แต่อายุคุณจะต้องมากกว่าเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบแล้วเนี่ยนะฮะ
วันนี้โฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ยเขาเปิดเผยด้วยว่า
วันนี้นายกพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องการเน้นย้ำให้ประชาชนเข้าใจอย่างนี้ว่า
หนึ่งเรื่องการฉีดวัคซีนที่รัฐบาลได้ประกาศ

โดยรัฐบาลมีแผนกระจายวัคซีนสามช่องทางคือ
หนึ่งระบบหมอพร้อมระบบหมอพร้อมนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหมอพร้อมก็เปิดมาเนี่ย
คือเปิดให้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรัง
ของเจ็ดกลุ่มโรคร้ายแรงใช่ไหม

เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงซึ่งลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยครับ
ขนาดนี้มียอดลงทะเบียนไปแล้วประมาณเจ็ดล้านสี่แสนคน
แล้วก็จะเปิดให้กับประชาชนทั่วไป

ลงทะเบียนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้

หรือการลงทะเบียนณจุดบริการ

ให้คุณไปลงทะเบียนนะจุดบริการคือ

ว่าทุกคนสามารถเดินทางไปฉีดได้เมื่อไหร่ก็ได้
ถูกต้องไหมล่ะคนจะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่การลงทะเบียนจะมีการระบบรองรับ
แล้วก็แจ้งประชาชนเมื่อเดินทางไปลงทะเบียนปุ๊บ
มีวัคซีนสนับสนุนเพียงพอหรือเปล่าในวันนั้นนะครับ

ก็สามารถทำการลงทะเบียนเพื่อนัดฉีดวันอื่น
แต่คือเหมือนไปถึงปุ๊บวัคซีนไม่มีอย่างนี้

เขาจะมีการกระจายจุดบริการวัคซีน
ทั่วพื้นที่ในโรงพยาบาลจำนวนทั้งหมดสองร้อยสามสิบเอ็ดแห่ง
นะครับแล้วก็มีสถานที่นอกโรงพยาบาลอีกประมาณยี่สิบห้าแห่ง
ขณะนี้เปิดทดลองระบบแล้วสี่แห่ง

อันนี้คือจะเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่นายกเขาเน้นย้ำคือ
การจัดสรรวัคซีนให้กับกลุ่มเฉพาะ
โดยเน้นไปยังประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย

หรือมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ
เช่นภูเก็ตเราจะเปิดก่อนถูกต้องไหม

เพราะว่าตรงนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ

เป็นด่านแรกที่จะต้องฉีดวัคซีนนะ
ข้าราชการพนักงานด้านการบินผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ

เพื่อให้การใช้ชีวิตแล้วก็เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปได้
ซึ่งประชาชนกลุ่มนี้ไม่ว่าแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ
หรือพวกใบเกอร์พวกอะไรทั้งหลายพวกคนขับรถ ทุกอย่างเนี่ย
สามารถติดต่อนัดผ่านสถานพยาบาลที่อสมได้โดยตรง
แล้วก็มีนโยบายเตรียมฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ประกันตน
ระบบประกันสังคมในเดือนมิถุนายนนี้
เพราะฉะนั้นคนที่ส่งประกันสังคมไปมิถุนายนนี้จะได้เริ่มฉีดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้คนที่ถามว่าเฮ้ย
ข่าวที่ว่าประเทศไทยของเราวัคซีนขาด
วัคซีนขาดวันนี้สถานเอกอัครราชทูตนะครับ
สาธารณะประชาชนจีนประจำประเทศไทยเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า
วันที่ยี่สิบพฤษภาคมวัคซีนซีโนแวคที่รัฐบาลไทยนะครับ
จัดซื้อเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ล้านโดสส่งถึงกรุงเทพแล้ว
แล้วก็ปัจจุบันนี้จีนได้ส่งออกแล้วก็บริจาควัคซีน
แก่ประเทศไทยแล้วจำนวนแปดชุดรวมทั้งหมดหกล้านโดส
วัคซีนจีนจะช่วยคนไทยเนี่ยสู้การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอย่างเต็มที่ฮะ
อันนี้คือคนจีนเขาก็ส่งมาช่วยเรา
แต่ถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยวัคซีนหมดเนี่ยคุณลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้น
หรือว่าเดี๋ยววันไหนจะมาก็แจ้งไว้แล้วก็เดินทางกลับไปฉีดได้
คือไม่ต้องไปรอต่อคิวคือเราลงคิวไว้แล้วอะไรอย่าง
ของวัคซีนหมดก่อนก็ลงทะเบียนไว้ก็คืออยู่ใน ลงทะเบียนไว้อยู่แล้วสมมุติ
คุณไปถึงเสร็จคุณลงทะเบียนใช่ไหมฮะลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ย
วัคซีนหมดก่อนใช่ไหมยังไม่ถึงคิวคุณเนี่ย
คุณก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหรือมรืนนี้มา
ก็นัดมาแล้วก็มาใหม่แล้วคุณก็ไม่ต้องไปกดแล้วรู้สึกว่า
คุณก็สามารถเข้าได้เลย วันนั้นมีมีเปิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีข่าวอันนึงของ
แบบเนี้ยค่ะมันเป็นรูปอย่างเงี้ยอ่าแล้วมันมีบางคนที่เขาลงไปจองบริการสาธารณะ
คือรถเมย์พยายามลองเล่นอยู่มันทำไม่ได้ไง
ก็เลยแบบเอ๊ะมันมีหลายอันค่ะที่แบบว่าศูนย์บริการฉีด

เหมือนแบบเป็นการแบบลงไปในระบบนั่นน่ะสิก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร
อย่างเช่นสมมุติเราไปลงกับโรงพยาบาลเลยได้เนี่ยก็ลง
อย่างเช่นสถาบันแต่ละสถาบันเขาจะมีการลงเห็นไหม
อย่างวันนี้สิริราชเขาประกาศปิดไปแน่นอนว่าสิริราชพอแล้วเขาไม่ฉีดแล้ว
เพราะมันแน่นแน่นอนอย่างเช่นวันนี้เขาถึงบอกว่าหนึ่งโรงพยาบาลที่เรารับสิทธิ
อย่างคนที่พวกเราส่งประกันสังคมกันเนี่ยโรงพยาบาลที่เราจะระบุไว้อะ
ว่าเฮ้ยเรารักษาโรงพยาบาลเนี่ยนั่นแหละไปลงตรงนั้นจะง่ายกว่าหรือเปล่า
เพราะหมอพร้อมก็ยังไม่ได้พร้อมนะถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมา
หมอพร้อมจะพร้อมมาอีกทีก็คือต้นเดือนหน้านะวันที่หนึ่งเดือนหน้า
บางคนได้บางคนไม่ได้นะ หรือแม้กระทั่งเราไปลงตามโรงพยาบาลต่างตอนนี้
ลงไปก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่เพราะวัคซีนมันจะกระจายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
คือบางคนก็คือลงไปในหมอพร้อมก็มีถูกเรื่องบ้างยกเลิกจองวัคซีนก็คือมีขึ้นมาเหมือนกัน

นี่ผมก็ลงแล้วลงชื่อไว้แล้ว
แล้วของพี่มันยังคอนเฟิร์มอยู่ถูกไหมคะ
ผมเนี่ยของผมเนี่ยเอ่อจะน่าจะไปฉีดวันที่สิบ

น่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณวันที่สิบ

มิถุนาใช่ไหมสิบมิถุนา สิบมิถุนาสิบมิถุนา
แต่ของผมที่ไปลงเนี่ยผมไปลงในในในเขาเรียกอะไรอะ แอปพลิเคชันป่ะคะ
เจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงพี่อะ อืม ที่เขาให้ลงทะเบียนไปตั้งแต่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภาคม อ๋อก็คือเป็นกลุ่มที่ต้อง

หัวใจรั่วเป็นหัวใจรั่ว

ไม่ไม่เป็นหัวใจรั่วแล้วก็แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็หัวใจรั่ว
เออก็คือจนโตมาจนกระทั่งเนี้ยเพราะว่าไปตรวจเจอเมื่อประมาณสัก สี่ห้าปีก่อน

คุณแม่ดูไม่ค่อยสนใจพี่หนุ่มเดี๋ยวคุณแม่ก็รู้รายละเอียดพี่หนุ่มเยอะนะ รู้
เดี๋ยวนางก็ไปอยู่นู่นเดี๋ยวหัวใจเต้น ฉันเคยด่าด่านางแล้วนางจะป๊อกตอนนั้นเนาะ ก็ดูจิก นั่นไง

รายละเอียดเห็นไหมเรายังไม่รู้เลยว่าถึงขั้นหัวใจ พี่หนุ่มไม่เคยพูด

แต่นิสัยก็เหมือนเดิมนะ จะเรียกว่าสันก็ได้
ฉันรู้สึกว่าเธอยิ่งแก่ยิ่งอมหิต ไม่มีความอ่อนโยน

บ้ามันต้องไปคืนเขาฉันกลัวเขาให้ฉัน

เขาบอกมดดำเขาบอกให้พี่มดดำเอาป้ายเก็บเข้าไปหน่อย หนูก็เป็น
ของคุณแม่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวไปทำป้ายเขาเปิดกันแล้วไปเอาป้ายเขา
มันสวยนะ สวยดีนะ เอาอีกอะ เอาไม่จบเหรอยังไม่ เขาให้ซื้อไงเธอ เอาไปต่ออ่านข่าว เสื้อน่ารัก
นี่คุณครูสาวพาดูบ้านพักซะหน่อย
ดูบ้านพักหน่อยนะครับ
สุดท้ายนี่คือกลายเป็นคลิปเอาชีวิตรอดนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการรีวิวบ้านพักครูนะครับ

เมื่อผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่งครับ
รีวิว บ้านพัก โดยเริ่มต้นนะฮะจากห้องครัว เห็นไหมฮะ นี่คือ ซ่อมแซมไปแล้ว หนึ่ง รอบ อืม
ห้องครัว ในกว้าง ขวางนะ ครับเครื่อง ปรุงวางไว้ครบครันนี่ก็จะเป็นห้องครัวอยู่กันสองคนนะคะ
ต่อไปรีวิวห้องน้ำนะฮะ นี่อะดูเองดูเอง
ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดในบ้านหลังนี้ เพราะไม่เคยมีความสุขกับการเข้าห้องน้ำเลย
ทุกครั้งที่เข้าไปจะมีแต่ความหวาดระแวง กรก็กรละล็อกอัตโนมัติ
อยากล็อกก็ล็อก ไม่อยากล็อกก็ไม่ล็อกนะคะ โอ้ตาย อ้าว ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ค่ะ อ้าวหลุดค่ะ หลุด
หลุดออกไม่ได้ทำไง หนูออกไม่ได้ กูไม่น่ารีวิวเลย โอ้ตายตาย พังพังหมด
คือแบบบ้านพักครูเหรอ โอ้แม่คุณ อืม
พักครูเหรอบ้านพักครูนะฮะก็คือเขาก็ไปรีวิวกันเนี่ยนะฮะ
ไปรีวิวแล้วเธอเองก็สาธิตวิธีการล็อกประตูให้ดูนะครับ
แต่ว่าที่พีคก็คือตอนจะเปิดเนี่ยดันเปิดไม่ได้นะฮะ
แล้วกรอนเนี่ยหลุดออกมายกแผงเลยก็กลายเป็นว่าถูกขังอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะฮะ
แงะประตูออกมาจนสุดท้ายก็เปิดได้สำเร็จนะครับ
ก็ชาวเน็ตเองก็ชมคลิปแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าสงสาร
แต่ก็อดขำไม่ได้นะครับ อ่าก็เรียกว่าเป็นการรีวิวบ้านพักอยู่ดีต้องมาเอาชีวิตรอด
โหดูสิ เนี่ยดูสิ รีวิว
เขาบอกเขาไม่น่ารีวิวเลยตายตายตายตายตาย คุณเอ้ย แต่อย่างนี้จริงคุณแม่ คือบ้านพักแล้วแต่บางคนก็ได้ดีนะ
ถ้าบ้านพักใหม่ใหม่ก็ดี ไม่รู้อะ แต่ต่างจังหวัดก็เป็นอย่างเงี้ยสักเกือบเยอะอะ เนาะ
บางหลังเหมือนอยู่ในอยู่ในป่าแบบอะไรอย่างนั้นเลยนะที่ผมเคยเห็นนะมันอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้เลย
อืม ส่วนใหญ่ข้าราชการ โอ้ใช่เราเคยมีการมานำเสนออยู่ ชอบเจอผีคุณแม่ นะ
สรุปแล้ววันนี้เขาปิดตลาดไปแล้วอีกสิบตลาด อีกสิบตลาดอีกสิบตลาด
เป็นอีกสิบตลาดเลยก็คือไปเปิดกันอีกทีเดือนหน้าค่อยว่ากันแล้วล่ะ
คือเขาคือจริงจริงอะปิดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าก็คือมันก็มีปิดเพิ่มด้วย
สิบตลาดเนี่ยนะฮะก็มีตลาดยิ่งเจริญนะครับเขตบางเขนเนี่ย
มาตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่นะฮะแล้วก็ตลาดกลางดินแดงนะครับ
ปิดตั้งแต่วันที่สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับ
ตลาดบางกะปินะฮะปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภา
ตลาดคลองเตยนะครับปิดตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาจนถึงสี่มิถุนา
ตลาดสามย่านเขตปทุมวันนะฮะปิดตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ
ตลาดหนองจอกฮะปิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
แล้วก็มีตลาดสายเนธเขตคันนายาวนะฮะปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภา
ตลาดสาราน้ำร้อนเขตบางกอกน้อยนะฮะปิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภา
เก้านะฮะตลาดลำนกแขวกนะฮะที่หนองจอกเนี่ยปิดตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภา
สิบตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนเขตลาดพร้าวนะฮะปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม
อันนี้คือข้อมูลในวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีการประกาศปิดเพิ่มเติม
แล้วแต่ที่แล้วแต่แหล่งเพื่อคัดกรองโรคนะฮะแล้วก็สอบสวนโรคต่อไปนะครับ
ส่วนตลาดในที่อื่นของกรทมเองเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ลงพื้นที่
ไปดูนะครับว่ามีคนที่ติดอีกหรือเปล่าคือที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมีคนที่ติด
ก็มีการต้องต้องปิดไปแล้วก็อาจจะต้องมีการขยายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปรอทางทางกทมแจ้งอีกทีหนึ่ง
นะฮะโอเคก็นั่นก็ต้องอย่างที่บอกยอดมันยังไปไกลอยู่
พรุ่งนี้จะวันศุกร์อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนติดตามกันเราจะเห็นราคา
บิตคงบิตคอยน์ราคาอะไรลงแบบว่าลงแบบลงจริงใครซื้อไว้ตอนนี้ร้องไห้นะ
จนมาที่สงครามอิสราเอลนั่นแหละที่ทำให้แบบโอ้โหลงแบบลงแบบน่ากลัวแต่ทองขึ้น

วันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อนหนูรู้จักหมดไปสามแสนนะแม่
ใช่คนหมดเงินกันไปเยอะมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าดูวันนี้จีนออกมาพูดถึงแบบว่า
การเติบโตของพวกบิตคอยน์ทั้งหลาย

บิตคอยน์เล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเลย หุ้นเฮิ่นนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย เธอโชคดีไป โอ้ไม่หมดไปไหมหรือว่ามีคนดูแล

ผี อีบ้า
เดี๋ยวเปิดอย่างที่เรารู้ว่าสงครามอิสราเอลครั้งนี้นะคนทั่ว
หลายคนจับตามองแล้วก็มีคนไทยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วด้วยสองคน
เดี๋ยวเปิดใจครอบครัวของคนไทยที่เป็นเหยื่อสงครามอิสราเอลเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ครับ
คันทรี่หัวม้าหอม ไอ้หนุ่มตบปากนะ พูด อะไรอีกล่ะ
อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในระหว่างพักเบรก
สองคนนี้ก็กำลังนัวอยู่นะคะ

คุณแม่ทำอย่างนี้คุณแม่เสียหลายด้านนะ

พี่หนุ่มเนาะมีคนติดต่อไปต้องก่อนตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ
ก็ใช่ไงแต่ตอนนี้นางก็พรีเซนเตอร์นางเยอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็คืองงว่าอิ่มคืออะไรที่พี่พูดไป

อะไรยังไงไหมไม่เขาบอกเปล่าเขาอิ่ม กินคนเดียว อิ่ม รับเต็มเต็มคนเดียว
หนุ่มอ่านข่าวไหมเปิดใจเหยื่อสงครามหรือเธอจะเล่าเรื่องอะไร
นายเขาเยอะ นี่ นายเยอะเยอะเอ๊ะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเปิดใจ
ครอบครัวหนุ่มไทยนะครับเหยื่อสงครามอิสราเอลครับ
ช้ำนะฮะก็ดิ้นรนไปทำงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้กลับมา
เรื่องนี้ก็เป็นเหตุสลดใจจริงจริงคุณผู้ชมครับ อืม
จากกรณีนะครับที่นายสิครินสงำรำนะฮะ
หรือว่าคุณลิฟต์อายุยี่สิบสามปีครับ
เป็นหนึ่งในแรงงานไทยชาวจังหวัดบุรีรำไปถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบที่ประเทศอิสราเอล
ซึ่งทางครอบครัวครับอยากให้หน่วยงานของรัฐนั้นช่วยเหลือนะฮะ
เรื่องของการนำศพกลับมาประกอบพิธีที่เมืองไทย
ล่าสุดนะฮะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่บุรีรำ

พร้อมกับชี้แจงนะครับเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่าง

จะได้รับการเยียวยาช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือจากกองทุนนะฮะ
ผู้ช่วยเหลือคนที่ไปทำงานต่างประเทศ

ค่าทำศพนะครับจากประกันสังคมอีกห้าหมื่นบาท
บวกกับเงินสะสมอีกจำนวนนึงนะครับ
แล้วก็ยังมีเงินจากกองทุนผู้ประสบภัยสงคราม

คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องการนำศพกลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยนะฮะ
ก็คงจะต้องติดต่อประสานกับทางกระทรวงแรงงาน

เพื่อดำเนินการตามที่ครอบครัวนั้นร้องขอนะฮะ

ไม่น่าเลยนะฮะ ทางด้านนางลำพันธ์อุปคุณนะฮะ จริงไปทำงานแล้ว
เป็นป้าของนายสิครินหรือว่าคุณลิฟต์เนี่ยก็บอกว่าเสียใจมากนะครับ

หลานชายอืมซึ่งหลานเองเนี่ย
ตั้งใจนะครับที่จะไปทำมาหากินชำระหนี้สิน
แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาจุนเจือครอบครัวแต่สุดท้ายเนี่ย
มาจบชีวิตแบบนี้ทำให้ลูกชายแล้วก็หลานวัยเพียง
สองขวบนะครับ แล้วก็สี่ขวบเนี่ยต้องกำพร้าพ่อ จึงอยาก
ร้องนะให้หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยช่วยมาเยียวยา
หน่อยนะฮะมาช่วยหน่อยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณลิฟ
เองเนี่ยก็เป็นเสาหลักของบ้านแต่ต้องมาจบชีวิตเพราะ
เหตุภัยสงครามที่เกิดขึ้นความหวังของครอบครัวที่เคย
คิดว่าจะมีเงินใช้หนี้ใช้สินนะครับก็ดับลงนะฮะความ
เป็นอยู่ที่น่าจะดีขึ้นก็หมดลง ลำพังรายได้จาก อืม
การขายของนะฮะของภรรยาผู้ตายในภาวะวิกฤต
โควิดแบบนี้มันแทบไม่พออยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่อง
ที่ทางฝั่งของคุณลำพันธ์ซึ่งเป็นคุณป้าของคุณลิฟ
เนี่ยเป็นคนบอกมาแบบนี้นะฮะ ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะครับนาง
สาวรารัฐการุณบริรักษ์คนนี้อายุยี่สิบปีนะฮะ แกก็เป็น
ลูกสาวของทางด้านนายวีรวัตรซึ่งเป็นหนึ่งในสองแรงงาน
นะครับที่ไปเสียชีวิตที่อิสราเอล ก็บอกว่าข่าวการเสีย
ของพ่อเนี่ยนะฮะทำให้เธอเองแล้วก็แม่เนี่ย
เสียใจเป็นอย่างมากนะครับอยากให้ภาครัฐเนี่ยช่วยนำ
ศพพ่อกลับมาหน่อย อยากให้พ่อกลับมาจะได้ประกอบพิธีอืม
ทางศาสนา ซึ่งตอนนี้นะฮะมีเพียงหน่วยงานราชการ

มาให้คำแนะนำเรื่องของสิทธิประโยชน์เท่านั้นเอง

ช่วงนั้นก็คุยกับหนูได้ยินเหมือนเสียงระเบิดลง

สะเก็ดมันกระเด็นถูกเขาแล้วเขาล่มลง
แล้วเหมือนเขาจะแบบร้องให้คนช่วยนะคะ
เสียงเขาแบบแบบพูดไม่ออกแบบอื้ออะไรแบบนี้ค่ะ

ก็ถามพยายามถามเขาว่าเสียงอย่างเป็นอย่าง

แต่ว่าระเบิดมันลงใกล้บังเกอร์พอดี

เหมือนคนมาเห็นเขาก็เลยเรียกแบบ
ช่วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอย่างนี้
เขาก็เลยให้คนข้างในอะ
ที่อยู่ในบังเกอร์ออกมาช่วยลากเข้าไปในบังเกอร์ค่ะ
น้องทำใจดีนะแฟนน้องถูกระเบิด

เหมือนเขาทำอะไรกันแล้วเขาก็โทรมาบอกอีกรอบนึงว่า
เนี่ยกำลังจะพาแฟนน้องส่งโรงพยาบาล
ต้องทำใจดีเพราะว่ามันถูกใต้ราวนม
ก็อยากเอาเขาก็อยากกลับบ้านเนอะค่ะ
เพราะว่าไปโดนแบบสงครามก็อยากให้
ได้ตัวเขากลับมาเร็วค่ะ
ก็แบบไม่ต้องเป็นห่วงลูกอะค่ะ

ถ้าเกิดย้อนเวลาก็ไม่ได้ก็ไม่อยากให้ไป
เพราะว่าเขาก็อยากแบบ
เขาเป็นเสาหลักอยากไปทำงานหาเงินให้ครอบครัว
นี่แหละครับก็คือมีลูกนะฮะ
มีลูกสองขวบแล้วก็สี่ขวบครับ

ซึ่งเขาบอกว่าที่เด็ดกว่านั้นคือตอนที่คุยกันอยู่อะ

แล้วแบบว่าก็ยังไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนกำลังเหมือนวินาทีสุดท้ายอะ
แต่ก่อนเขาตายกำลังคุยกับภรรยาอยู่อะ

นู่นด้วยค่ะเพราะจริงนี่ก็ผ่านมาน่าจะสองอาทิตย์ได้แล้ว
เราเห็นเหตุการณ์นี้มาเนอะที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์
แล้วหนักจริงจริงเพราะว่าตึกโอ้โหถล่มแบบ
ตอนนี้ผู้คนก็เรียกว่าไม่มีบ้านอยู่อาศัยกันเยอะมากทีเดียวค่ะ

อิสราเอลนี่ซึ่งเป็นประเทศแรกที่จะต้องถอดหน้ากากใช่ไหม

เพิ่งประกาศว่าถอดหน้ากากเป็นประเทศแรกที่แบบว่า

สงครามหนักเลยปรากฏว่าเรามีสถานทูตอยู่ที่นั่น
เรามีคนไทยที่ตอนนั้นไปทำงานกันค่อนข้างจะเยอะ

กาซ่านี่คือคนไทยไปทำงานกันเยอะพอสมควร

มันเป็นเนี่ยคุณแม่เนี่ยมันจะเป็นที่คนอยู่เยอะอะ

ถ้าสมมุติคุณดูไอ้พวกหนังที่เกี่ยวกับพระเยซูอะไรอย่างนี้

จะพูดถึงที่เมืองอันนี้กันเยอะมากเลย

เรื่องที่คนตายเยอะน่ะเรื่องอะไรอะเธอ

ที่หมอปลามันออกมาพูดเยอะเยอะอะ
เรื่องของผัวเมียคู่นึงสามีภรรยาคู่นึง

ก็คือเขามีลูกคนแรกเนี่ยนะฮะ

คนแรกชื่อว่าน้องพอส นะฮะ
คืออันนี้เนเน่คนสุดท้ายนะ
แต่จริงแล้วคนแรกคือน้องพอสคือคนนี้
น้องพอสเนี่ยอายุสองเดือนนะฮะกับสิบสี่วัน อืม

อ่าไม่มีอาการอะไรอะไรมาบอกเลยนะฮะ
ไปอีกปีนึงคุณพ่อคุณแม่คู่นี้ก็มีลูกคนใหม่
อืม ชื่อปาร์ตี้ ปาร์ตี้เนี่ยอายุได้แค่หนึ่งเดือนกับสิบสี่วัน

อะไรเลยเนี่ยคนที่สามเนี่ยนะฮะก็คือเป็นเด็กอายุสองขวบ
ตอนนี้อายุสองขวบแล้วก็มีอาการของลิ้นหัวใจรั่ว

นะฮะอันนั้นคือรอดชีวิตยังมีชีวิตอยู่ คนที่สี่นะฮะคนที่สี่

ก็คือเขาพาน้องนี่ไปฉีดวัคซีนนะไปฉีดวัคซีนก็คือในเด็กก็ไปฉีด

แม่ก็อุ้มมาอุ้มอุ้มเสร็จปุ๊บแล้วน้องก็ช็อก
แล้วก็นิ่งไปคาอกเลย

ทีนี้ ทางฝั่งของแม่กับพ่อเนี่ย
สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยทำไมลูกก็ถึงได้เสียชีวิต
เดือนทุกคนเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยไปเสียชีวิตก็คือสองเดือนสิบสี่วันหนึ่งเดือนสิบสี่วันห้าเดือนสิบสี่วัน

เขาก็เลยงงปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
เขาก็เหมือนกับอยากจะคุยกับหมอปลาก็มีการโทรไปคุยกับหมอปลาไปปรึกษากันกับหมอปลา หมอปลาแกก็บอกว่าเลขสิบสี่
ก็เลยไปซื้อโดยการที่บอกคนนี้ผมซื้อนะเป็นลูกผมอะไรอย่างเงี้ยเด็กคนสุดท้ายก็เลยรอด
ที่เขาเคยมาที่ที่ข่าวใส่ไข่ช่วง

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคือแกมาออกรายการผม
ก็คือทางพ่อแม่เนี่ยคือแกก็ร้องมา
ถ่ายรายการอยู่เนี่ยแหละ อ่าผมก็ส่งไปนักข่าวก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ก่อนที่ไปที่เนี่ยผมอะส่งตัวของคุณแม่คุณพ่อเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลวิภาวดี ไปเช็คโครโมโซม
เพราะว่าในรายการเนี่ยผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอ
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้มองเรื่องของ
เรื่องของอิทธิฤทธปฏิหารหรือว่าความเชื่ออะไรอย่างนี้เลย
มองไปที่สองมุม มุมแรกที่คุณหมอมองคือคุณหมอถามก่อนเลยว่า
ทั้งคู่เนี่ยนะฮะ เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
แล้วก็อยากให้ลองขึ้นไปดูบนต้นตระกูล ว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
มีสายเลือดเป็นสายเลือดเดียวกันไหม เขาก็ไล่ซักกันแบบนี้ก่อน
เขาบอกไม่มียังไม่มีพอไม่มีเสร็จปุ๊บคุณหมอก็เลยมามองที่โคโมโซม
โมโซมที่มันมีตรงไหนคู่ไหนผิดปกติหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ยังตอบไม่ได้ ผมก็เลยส่งทั้งคู่เนี่ยไปที่โรงพยาบาลวิภาวดี อืม
เพื่อไปหาสาเหตุคือเราก็อยากจะรู้ไงเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้
มันสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
มันไม่ใช่ว่ามานั่งฟังแบบเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วมันจะยิ่งทำให้แบบ
ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่อะคือตัวพ่อแม่เองต่อไปเขาจะมีลูก
เขาจะได้วางแผนครอบครัวได้ถูกถูกไหมฮะ
คือมันไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นรูปธรรมให้เห็นก็เลยส่งไป
ปรากฏพอไปถึงเสร็จคุณหมอเนี่ยท่านก็ซักถามพูดคุยกันนะครับ

ก็มาคุยกันบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะตรวจโคโมโซมได้
ที่ไปตรวจนะไปไปชนะสูตรเนี่ยนะฮะผลทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้าวันข้างหน้า ถึงจะทราบผล อืม
หัวใจเนี่ยโต แล้วก็มีเส้นเลือดโผล่ขึ้นมาที่หัวใจอีกสามเส้น
อืม หมายถึงว่าผิดปกติมันก็ คือเป็น เออ ซึ่งผิดปกติเ อ่อซึ่งผิดปกติ
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้มีโอกาสโทรไปคุยกับทางคุณหมอทางด้านหัวใจ
คุณหมอก็บอกว่า บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน
แม้กระทั่งในกรณีที่คุณแม่ของทางเนเน่เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสถามนะ
แกก็บอกว่าตอนที่อัลต้าซาวน์เนี่ยก็พบว่าหัวใจน้องเขาปกติ
เส้นเลือดก็ปกติอ่าผมก็ถามคุณหมอว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ย
เราจะตอบให้คำอธิบายยังไงคุณหมอก็บอกว่ามันมันตอบได้เลยคุณหนุ่ม
คือหนึ่งเนี่ยตอนที่อัลต้าซาวน์เนี่ย เด็กเนี่ยยังเล็กมาก ถูกไหมฮะ
เด็กยังเล็กมากเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้รู้หรอกว่าหัวใจเนี่ย
โตหรือไม่โตหรืออะไรยังไงเนี่ยโอกาสมันก็คือมีโอกาสที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย
จะมีโอกาสที่จะเพิ่งมาเห็นข้างนอกก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมหรือโครโมโซม
ค่ะสองเรื่องราวของเส้นเลือดอีกสามเส้นที่มันเกิดขึ้นมันก็ตอบโจทย์ได้ว่า
บางครั้งเนี่ยเด็กไม่ได้หมายความว่าอยู่ในท้องแล้วไปตรวจอัลตราซาวน์
พอไม่มีแล้วเกิดมา แล้วมีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบแปลกนะ
คือมันมีโอกาสได้ว่าเวลาที่อัลเตอร์ซาวน์ไปเนี่ยปกติ
แต่พอคลอดออกมาได้สักพักนึงเนี่ยมันอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นก็ได้
อันนี้คือเป็นทางการแพทย์ที่เขาบอกมาแบบนี้ค่ะนะฮะแต่ทีเนี้ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องรออีกสี่สิบห้าวัน เพื่อไปรอดูว่า เพราะ
ผลชันสูตรที่ชัดเจนที่สุดว่าสาเหตุการตายของน้อง เนเน่เนี่ยคืออะไร เพราะ อะไร
พอรู้ปั้งเขาจะย้อนกลับมาดูโครโมโซมถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น
ก็ต้องบอกว่าโครโมโซมในมนุษย์เราเนี่ยมันมียี่สิบสามคู่อืม
คู่นี้เป็นคู่นี้คู่นี้ทำให้เป็นแบบนี้คู่นี้อย่างนี้
เขาก็ต้องไปดูว่าคู่ไหนคู่ไหนที่มันทำให้แบบว่าผิดปกติ
ถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าโอเคน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะอย่างนี้นะ
เพราะอย่างนี้เขาก็จะมาวัดเลยว่าโคโมโซมเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคแบบนี้หรือเปล่า
ก็จะลงไปดู detail ในโครโมโซมคู่นั้นแล้วก็ดูลึกลงไปอีกว่ามันเป็นยังไง
แต่ถ้าวันนี้ไปดูยี่สิบสามโครโมโซมเลยยี่สิบสามคู่เลยเนี่ยมันกว้างมาก
มันเหมือนแบบเป็นทะเลอะแล้วก็ไปหาเอาว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง
ก็ต้องแบบว่าไปดูก่อนว่าน้องเนี่ย สาเหตุการเสียชีวิตจริงเนี่ยมันคืออะไร
แล้วค่อยกลับมาดูโคโมโซมว่ามันเป็นยังไงคู่ไหนแล้วอาจจะทำให้เกิดแบบนี้หรือเปล่า
ที่ทำให้เกิดคลอดลูกมาก็เสียชีวิตเสียชีวิต

ใช่เราจะได้แก้ปัญหาถูกในอนาคต
เนเน่นี่เป็นคนที่สี่ถูกไหมคะ

ส่วนคุณแม่เองตอนแรกก็ติดใจเมื่อเช้าก็โทรมาหาผม
แกก็บอกว่าแกก็กลับไปนั่งคิดว่าจะเป็นที่วัคซีนไหม

เพราะว่าไอ้วัคซีนของเด็กที่เขาฉีดเนี่ยโอ้โหรถเมย์ก็ฉีด ฉีดตั้งแต่เด็ก

หมอปลาก็จะพูดถึงเรื่องที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อตัวเลขหรือเป็นคนที่แบบมีใครมาเอาไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองอีกมุมหนึ่งมันก็สองมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ย มันแต่ มันก็แปลกทำไมลูกออกมาแล้วสิบสี่สิบสี่สิบสี่สิบสี่ตายหมด เลยอะ ก็แล้วแต่ อันนี้อาจจะเป็นความแปลกก็ได้ไม่ใช่ความเชื่อหรอก เอ่ออันนั้นก็เป็นความเชื่อ อืมแล้วแต่นะ อืมอาจจะเป็นความเหมือนที่หมอ
ผมทีครับผมควรจะทำยังไงเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนตอนแรกมันไม่มีเกาะกลางถนนนะครับรวมสามารถขับรถเนี่ยมันสามารถขับสวนกันได้อยู่แล้ว
ถูกต้องไหมแต่พอเขามาทำเกาะกลางเนี่ย
ผมก็ เลยงงไปหมดครับไม่รู้จะเลี้ยวยังไง ปังมากเลย
กัญชัยช่วยตอบ นี่ ไหน อ๋อว่าเขาจะต้องอยู่ฝั่งขวาหรือว่าอยู่ฝั่งซ้าย
ถูกต้องไหม ผมจะเลี้ยวขวา เนี่ย เลี้ยวไปทางไหน อ๋อ
มันมีเกาะ บอกผมที ช่วยบอกผมที ว่าผมจะไปทางขวาเนี่ย
ขยับไปอีกนิดนึงไม่ได้เหรอ มันเดินไปค่อมๆกันอยู่ มันมันชี้ให้ไปทางนี้ไง ไม่
สมมุติที่จริงมันต้องต้องทุบอันนี้ได้เนอะ หรือว่าจริงๆตามอันนี้คือมันขวาไปได้เลย

งงเลย นี่อันตรายอันนี้ แล้วไปเลนเนี้ยผมก็โดนชน ให้ไปได้ดูป้ายจราจรนี่เขาให้ไปได้ ถ้าผมออกไป รถชนผมแน่เลย อืม ก็จริงของเขานะเราดูเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปทางซ้ายหรือเราจะไปทางขวาดี
สรุปเป็นพี่พี่ทำยังไง ก็ทางที่ดีที่สุด
ไปข้างหน้าอีก เพราะมันจะได้ไม่มีเลนอื่นโดนมาแล้ว ใช่เป็นฉันจะขยับลงไปข้างหน้า
แต่หลายคนก็มองว่า ข้างหน้าก็จะรถคันเมื่อกี้สวดมาไงแม่
แต่ก็อาจจะดูรถก่อนได้เพราะว่ามันจะมีแค่ช่องเดียวที่จะเจอ
แต่ถ้าเมื่อกี้ตรงนั้นมันจะมีแบบสามเหลี่ยมมาอย่างนี้เลยอะ เสียวไปหมด
มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หมดแต่เขาบอกว่านอกจากนี้มีคนเขาแนะนำว่าให้เลี้ยวซ้ายไปก่อน

ถูกไหมล่ะอันนี้เขาเรียกแยกวัดใจเลยจริงนะเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอสถานการณ์
มีคนถามฉันเยอะไปหมดเลยวันนี้คุณไอ้แหน่ก็โทรมาถามแต่เช้าเลย

เข้าใจป่ะฉันชอบอยู่กับตัวเอง

เคที่ดอร์ไวตามินซี Day Cream and วิตามินซี Spot Serum ออกออกออกดู หลอกให้ฉันดูเลยไม่รู้

ก็คือเมื่อวานนี้จบแล้ว

คือสำหรับผมก็ยังยกว่าเรื่องนี้

ไปดูไปดูเชื่อเชื่อพี่ รถเมย์เขาโหลดมาดูแล้ว

ถ้าคุณดูแล้วคุณจะรู้เลยว่า
มันมีคนที่แม่งเขียนบทละคร

โอ้โหเฮ้ยมดดำเรื่องนี้คุณต้องไปดูผมนี่แบบ

ใช่ใช่ ใช่ป่ะทำไมฉันเล่นดูไปตั้งสองอีพีเมจะออกมาสักทีนึงแล้วพระเอก

แล้วเล่นเก่งมากเรื่องนี้โอ้โหเล่นโคตรเก่งเลยคุณต้องดู

คือเพจดังเนี่ยรู้สึกเป็นเพจน้องใหม่ด้วยถูกต้องไหมคะ

มีการแบบว่าหลายคนแบบตามหาว่าเป็นใคร
เพจดังตีข่าวเรื่องนางเอกดังแย่งผัวชาวบ้านหรือสามีชาวบ้าน
บอกก่อนว่านางเอกคนนี้นานทีถึงจะมีข่าวความรักมาให้อัปเดต
แต่พอมาครั้งนี้คือพีคสุด
เพราะนางเอกดังเนี่ยเข้านอกออกในบ้านของผู้ชายอะ
ผู้ชายเป็นนักธุรกิจเข้าเข้าออกอยู่บ่อยครั้ง
ตั้งแต่เมียของเขายังอยู่ในบ้านด้วยกันนะ

นี่แสดงว่ารู้แล้วว่าใครไง
มาไหนเป็นเรื่องปกติของคนเขาเห็นกันตลอดอยู่แล้ว
ส่วนถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรมของนางเอก
ก็มีรูปลงให้เห็นสดร้อนเลย
คุณนักธุรกิจคนนี้กับภรรยาเพิ่งอย่าขาดกันว่ะ

แล้วหย่าเมื่อเร็วนี้นะไม่ใช่หย่ากันมานานแล้วนะ
อย่าขาดกันเมื่อวานนี้

ฝ่ายเมียหลวงก็ต้องหอบลูกสองคนมาเลี้ยงเองด้วย

ลูกคนเล็กเพิ่งได้แค่สามเดือนว่ะ
ได้แต่ลั่นในใจเบาว่าอกอีแป้นจะแตก
รอบนี้ไม่ปล่อยให้คาใจจัดสามคำใบ้เด็ดมาให้ลูกเพจคิดกัน

ดูเธอเป็นนางเอกที่ดังมาก

ใครลำดังมากอะ

อยู่วงการบันเทิงมาแล้วกว่ายี่สิบ

มีรางวัลทางการแสดงจากหลายเวทีการันตีอีกเพียบ

อาจจะเป็นดาราเด็กคือเกิดแจ้งเกิดแต่ตอนนั้นก็อยู่ในวงการมาเรื่อย

เห็นไหมเมียรถเมย์
มันจะต้องรุ่นไอ้ขวัญ

ขวัญถ้าสมมุติจะประมาณสักยี่สิบก็ต้องรุ่นไอ้ขวัญ
เราน่าจะสิบ แปด เนาะ รุ่นไอหยาด รุ่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ขวัญขวัญหยาดทิพย์ รุ่น รุ่นก่อน หน้ารถเมย์นิดนึงอะรุ่นก่อนหน้ารถเมย์ ต้อง ก่อนหน้า รถเมย์ ใช่ ไม่แต่ว่าขวัญเขาได้รางวัลเหรอเขาไม่ได้กวาดรางวัลนะ เออ รุ่นก่อนก็พวกเราสัก สิบแปดสิบเก้านึกออกป่ะ อันนี้สักยี่สิบอะ ซึ่งนางเนี่ย อืม
เคยเล่นหนังเป็นพิธีกร เป็นนางแบบ

เรียกว่าทำแทบทุกอย่างในวงการบันเทิงหมดแล้ว

แต่นี้ไม่เคยเป็นนักร้องนะคุณแม่เนาะไม่มีเนาะ ไม่มี

ไม่ต้องรู้แล้วพี่หนุ่มรู้ว่าพี่หนุ่มรู้มาก่อนละ

มันจะต้องรุ่นพวกเราเนี่ยแหละ ไม่ดังหรอก

สี่สิบสอง สามแปดสามเก้าก็จะเท่ากับ เขาน่า

แต่ผมว่าคนนี้เข้าวงการใกล้ๆคุณนะ

ก็พูดใช่ไงเดี๋ยวบอกไหมเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก ผ่านไปก่อนเออเดี๋ยวคือพูดไปเดี๋ยวก็มัน มันมันไป อ่าเดี๋ยวพี่หนุ่มบอก เข้าหมดเลยเหรอ อ๋อ พี่พี่หน
จากตรงที่ว่ามีรางวัลการันตีจากการแสดงด้วยใช่ไหม

ไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่ดาราไม่ใช่รุ่น มีนักร้องจะคิดออกอีกคนหนึ่ง

เมียหลวงต้องหอบลูกสองคนมาเลี้ยงเองด้วย

แต่ว่าตอบโจทย์ได้คือตัวตัวผู้หญิงนี่ไง

แต่ไลน์กูไม่ต้องเนี่ยกูมาแล้วไลน์ติ๊งติ๊งติ๊งแล้ว

เอาไปเรื่องนี้ไปเรื่องนี้แป๊บนึง
เรื่องของก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือออกมาว่าจะมีนางเอกเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นนางเอกดังแล้วกำลังจะย้ายช่องค่ะ

คือก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกว่านางเอกตัวท็อปของช่องช่องนึงเนี่ย
กำลังจะหมดสัญญาแล้วก็จะไม่ต่อสัญญากับทางช่อง

อักษรย่อของนางเอกคนนั้นเนี่ยเขามีด้วยกันหกข้อ
อันนั้นมีไม่กี่สามคำใบ้อันนี้มีหกคำใบ้นะคะ
นางเอกสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงยุคทีวีดิจิทัล
สองอยู่วงการไม่ต่ำกว่าสิบปี
แล้วก็เล่นละครมาไม่ต่ำกว่าสิบเรื่อง
กวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงมาแล้วหลายเวที
เฮ้ยพี่ยังพูดไม่จบเลย
คืออะไรอีกอะ เบลล่าเบลล่าอะไร

ข่าวหนึ่งกับข่าวสองเนี่ยคุณแม่
ก็ข่าวสองไงที่ดาราย้ายช่องอะ
ไม่นี่เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเคยติดท็อป
คนของหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับการวงการแฟชั่นฝั่งเอเชีย

หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่น้องแต้วค่ะ

แต้วนัทพรล่าสุดผู้จัดการคุณแต้วเขาออกมาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยแต้วยังมีสัญญากับช่องเดิมอยู่อีกหลายปี
เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ใช่แต้ว
ส่วนคุณดิวปิ่นกมลก็ออกมาคอนเฟิร์มอีกนะคะ

ดังนั้นไอ้หกคำใบ้นั้นพี่ต้องไล่กลับไปดูใหม่ว่าใคร
สรุปคุณแม่แหละเป็นคนให้คำใบ้ใหม่

เขาก็มาได้คุณแม่ เขาดูเด็กหลายคนคุณ แม่

แต่เคยติดท็อปฟิฟตี้หญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์

อยู่ในวงการอยู่วงการไม่ต่ำกว่าสิบปีเล่นละครไม่ต่ำกว่าสิบ
กวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงมาแล้วหลายเวที
ตั้งแต่เล่นกับคุณไอ้ใหม่เล่นบุภเพ
ช่องน้อยสีไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงาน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
นะพี่กับมดดำอะ เดินไปที่ไหนนะ อย่าใช้คำว่ามดดำไป

หรือว่าพวกนักแสดงเพื่อนนักแสดงเนี่ยนะ
เดินไปด้วยกันเนี่ยยังไงรู้อะเขาทำไง

ไหว้อะไรมันจะเอาเท้าไหว้ทุกวันนี้
หนุ่มอย่าเอาฉันไปเกี่ยวข้องฉันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องปิดเบรก
พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมเนี่ยผมชอบจังเลยระหว่างพักเบรกนี่นะ
หา ข้อมูล ใครใครพี่หนุ่มใครใครใคร

น้องครับกล้องช่วยจับหน้าพี่หน่อยกล้องช่วยจับหน้าพี่หน่อย

หรือเปล่าอำมหิต

พี่เป็นพี่อำนี่เอง

วินาทีนี้คนก็รู้จักกับนางหมดแล้วพิมพ์ริพาย
นอกจากบทแม่ค้าสุดแซ่บแล้วยังมีแบบว่ามุมประทับใจทั้งโซเชียล
ช่วยเหลือ สังคม ถ้าจะพูดแล้วก็คือทำคอนเทนต์ออนไลน์นี่แหละแต่
เทนต์ออนไลน์ที่มันตอบโจทย์สังคมนะฮะแล้วก็เป็นผู้ให้
ผมขำผมขำแล้ว เอาหนุ่มกูอ่านข่าวอยู่
ผมขำน้องใน ถ้ามึงจะขำอย่างนี้กูปิดรายการดีกว่า

ไม่ก็บอกแล้วถ้าเกิดใครที่โดนทัวร์ลงบ่อย

ทำไมสักหนึ่งคลาสทุกอย่างเป็นเรื่อง
ปกติอยู่ลอยเหนือดราม่าเหมือนเหยียบบนเมฆ

ก็คุณแม่ดูจนชินไงคุณแม่ต้องสอนเทคนิคเขาเช่นหนึ่ง

หรือว่าไปหาข่าวอื่นที่ดังกว่ามากระ
มากบ โอ้โหเราต้องหาข่าวอื่น หนุ่มปิดรายการแล้วสวัสดี
สวัสดี ค่ะคุณ ผู้ชม พี่ขับ น้องในทวิตเตอร์มากเลยตอนนี้